คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะกรณีของอสโต้งที่ไปตามง้อขอคืนดีกับภรรยา
แต่ภรรยาก็ตกใจเพราะไปง้อแบบอลวาดโวยวายไปเลยเนี่ยนะคะ
ภรรยาก็ไปหลบอยู่ที่ห้องเก็บของบุกเข้าไปในบ้าน
แม่ยายออกมาห้ามโดนยิงเสียชีวิตนี่คือหน้าตาของอสโต้งนะคะนายชัดชัยแสงสวัสดิ์อายุสามสิบหกปี
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปอะค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่ธันวาคมนะคะ
แม่ยายที่เสียชีวิตชื่อว่านางพรเพลแจะซ้ายอายุสี่สิบเจ็ดนะคะ
ส่วนตัวภรรยาที่อสโต้งพยายามจะไปง้อเนี่ยค่ะชื่อว่านางสาวพิมนภาถิ่นวงเกลอหรือกิฟอายุ ยี่สิบเก้า
กันอยู่มาสี่เดือนตามง้อเขาไม่ยอมกลับไป
คืนดีด้วยก็ไปอารวาสโวยวายบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ยิงแม่ยายจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ใช้ปืนเก้ามอมอคือเจาะยิงหน้าผากเลยค่ะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจสพปทิวที่ชุมพรติดตามยึดรถมิซูบิชิสีดำตอนครึ่ง
ทะเบียนบ่อใบไม้ฉอฉิงสามห้าศูนย์สองระนองเป็นรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วก็ใช้หลบหนีนะคะ
ค่ะแต่ว่าเหมือนกับถอดป้ายทะเบียนออกแล้วก็ขับไปไปจอดทิ้งไว้
ข้างบ้านยายของเพื่อนสนิทที่นครศรีธรรมราช
พันธุ์ตำรวจเอกสุภเกียรติเทิดตระกูลผู้กำกับสภ.ปะทิวก็บอกว่าได้รับการประสาน
จากตำรวจสพร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
พลเมืองดีไปแจ้งว่าคนร้ายขับรถไปจอดไว้ที่บ้านคุณยาย
คือหลานของคุณยายเป็นเพื่อนสนิทกับอสโต้งทำงานเป็นอศที่เดียวกัน
แล้วอสโต้งเคยมาเที่ยวบ้านหลังนี้อยู่เป็นประจำค่ะ
ซึ่งคุณยายเองแกก็อายุมากแล้วนะคะก็แจ้งกับตำรวจในพื้นที่
บอกว่าอสโต้งเนี่ยขับรถยนต์มาจอดไว้ข้างบ้าน
บอกขอฝากไว้นะแล้วก็ทิ้งกุญแจรถไว้ให้แล้วเดินออกจากบ้าน
ขึ้นรถอีกคันนึงที่มีคนขับมาจอดอยู่ริมถนนหน้าบ้านแล้วขับออกไปเลย
คุณยายมารู้ทีหลังว่าอสโต้งเพื่อนของหลานชาย
ก็คือคนร้ายที่ยิงแม่ยายตายแล้วขับรถคันก่อเหตุมาฝากเอาไว้
ยายตกใจมากเลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
เรื่องต้นตำรวจในพื้นที่จัดชุดกำลังลงหาข่าวตามจุดต่าง
คาดว่าคนร้ายใช้เป็นเส้นทางหลบหนีแล้วก็จุดซ่อนตัวแล้วนะคะ
มีการเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เพื่อตามจับกลุ่มตัวอสโต้งและเพื่อนสนิท
ที่ช่วยเหลือในการหลบหนีมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดด้วยค่ะ